ของอาจารย์อัดอิงคณินันบัณฑิตนะครับ
ซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงคราม
ซึ่งพบศพว่าจมน้ำเสียชีวิตเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่พิศนุโลกนะครับ
ก็ยังเป็นข่าวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐอยู่
คาดฆ่าชิงทรัพย์ดรโทรศัพท์มือถือกระเป๋าศูนย์
คนเร่ร่อนต้องสงสัยเจ้าของเก๋งส่งพิสูจน์

เราติดตามความคืบหน้าในคดีนี้กัน
หลังจากที่ทางญาติของอาจารย์อัดก็ยังไม่เชื่อนะครับว่า
อาจารย์อัดจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดน้ำ

โดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบศพ
จากการตรวจสอบชนะสูตรพลิกศพที่
โรงพยาบาลมนเรศวรที่จังหวัดพิศนุโลกแล้วนะครับ

ขออภัยนำร่างของผู้ช่วยศาสตราจารย์อัดอิงคณินัน
บัณฑิตประธานหลักสูตรสาขาวิชาบรรณรักษาสตร์
และสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงคราม
ก็ไปตรวจที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ

คือผลการตรวจชนะสูตรของโรงพยาบาลตำรวจ
ก็พบว่าผลออกมาสอดคล้องกับที่โรงพยาบาลมนเรศวรจังหวัดพิศนุโลกตรวจ
ก็คือการเสียชีวิตเกิดจากการขาดอากาศหายใจ
จากการจมน้ำและพบว่ามีเศษดินโครนอยู่ในปอด
เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูก็นำศพผู้ช่วยศาสต
อาจารย์ดรอัดไปบำเพ็ญกุศลที่วัดครูหาสวรรค์อำเภอเมืองพิศนุโลก
โดยทางญาติก็บอกว่าจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ เก้า ตุลาคม

ด้านน้องสาวของอาจารย์อัด
บอกว่าสาเหตุที่ไม่เชื่อว่าพี่ชายฆ่าตัวตาย
เพราะก่อนที่จะไปจังหวัดอุตรดิษฐ์
พี่ชายได้ไปซื้อกระเป๋าเดินทาง
เพราะอยากไปกับผู้ชายคนที่มารับ
และเห็นว่าอาจจะข้ามไปลาวด้วยกันด้วยซ้ำ

แล้วก็จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลแม่ไว้สองวัน

และบอกว่าเดี๋ยววันพุธจะกลับมาดูแลแม่เหมือนเดิม
นี่คุณผู้ชมมันมีช็อตนี้ที่เป็นกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพพี่ชายของเธอ

ก็ถูกตั้งคำถามว่าแล้วกระเป๋าเดินทางที่พี่ชายเพิ่งซื้อมา

ถ้าไม่อยู่ที่ที่พี่ชายไปพักกับชายคนดังกล่าว
เพราะตั้งแต่ออกไปจังหวัดอุตรดิษฐ์

ซึ่งที่ผ่านมาพี่ชายพยายามปกปิดเรื่องชายคนนี้มาโดยตลอดนะครับ
อยากให้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ ไม่ค่ะพี่ไม่เชื่อเด็ดขาด พี่ไม่เชื่อ ไม่มีทางเลยคนที่ฆ่าตัวตายไม่ใช่ลักษณะนี้
จะฆ่าตัวตายไปซื้อของใหม่ทำไมแล้วเขาก็ เงินค่าที่จะค่ามานอนเป็นเพื่อนแม่คือจะจ้างคนมานอนเป็นเพื่อนแม่แทนพี่หนึ่งเนี่ย
ปกติพี่จะจ่ายนะแต่คราวนี้เขาจ่ายเองนะ
เขาอยากไปกับคนนั้นมากนะคะ

ไม่เคยเจอค่ะเขาไม่อยากให้พี่เจอ

มาเลยค่ะมาพรุ่งนี้จะเผาแล้วค่ะ

ไม่เคยมีใครมาหาพี่เลย
ได้ติดต่อได้มีอะไรติดต่อ
ก็เราหาเขาอยู่เขาหายไปเนี่ย

ไปเที่ยวด้วยกันทำไมไม่มางานอะ
ส่วนเมื่อวานมีการประชุมของ
คณะทำงานในการสืบสวนคดีนี้นะครับ
นำโดยพลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรพิศนุโลก
ร่วมกับตำรวจภาคหกนะครับ
ก็เปิดเผยออกมาบอกว่ายังไม่มุ่งประเด็นการฆ่าตัวตายมากนัก

ก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าหลักฐานที่จะพบ
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือ
สัญญาณโทรศัพท์กำลังตรวจสอบอยู่
ส่วนเพื่อนชายที่ไปด้วยกันยังไม่พบเบาะแส
ก็ต้องรอตรวจสอบรถเก๋งมิซูบิชิสีขาวทุกรุ่น
จากกล้องวงจรปิดในเส้นทางพิศนุโลกไปอุตรดิษฐ

ตำรวจเร่งตรวจสอบรถสีขาวยี่ห้อเดียวกันอยู่
ทุกรุ่นคือมีกว่า แปดสิบ คันนะฮะ
ส่วนรถเก๋งสีขาวที่เป็นรถต้องสงสัยมากที่สุดนั้น
ล่าสุดเจ้าของรถติดต่อที่จะนำรถมาตรวจพิสูจน์

ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าของรถมิซูบิชิ
เขาบอกเลยว่าใช้รถคันนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
แล้วผมไม่เคยเข้าไปจอดรถในโรงแรมนั้นเลย

แล้วก็ใช้เส้นทางนี้ขับกลับบ้านเป็นประจำ
ก็เลยมาพบตำรวจต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วยืนยันด้วยนะ ไม่เคยรู้จักกับอาจารย์อัดนะคะ ส่วนที่น้องสาวของอาจารย์อัดเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมพี่
ชายเดินคนเดียวเพราะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด ต้องบอกก่อนว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมาจากไหนนะครับ เพราะเมื่อวานนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ปูพรมตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนพบความเคลื่อนไหวของผู้ตายเพราะว่า
วันที่หนึ่งตุลาคมผู้ตายเดินทางไปนิเทศนักศึกษา
ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
มีพยาหลักฐานยืนยันว่าผู้ตายไปพบนักศึกษาจริง

ส่วนวันที่สองตุลาคมเวลาประมาณบ่าย๒

เพื่อจะพบเจ้าอาวาสแต่เจ้าอาวาสไม่อยู่

ไปตามถนนจ่านกร้อง
นี่นะครับมีกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ตาย

่งหน้าผ่านสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิศนุโลก
ไปทางสารากลางจังหวัดพิศนุโลก
แต่กล้องหน้าสารากลางจังหวัดมีปัญหาตรวจสอบไม่ได้
คาดว่าผู้ตายน่าจะเดินไปที่ถนนวังจันทร์
ริมแม่น้ำน่านโดยไม่ทราบจุดหมายแน่ชัดนะครับ
แต่รายงานข่าวออกมาบอกแบบนี้
บอกว่าจุดสังหารคาดว่าน่าจะเป็นใต้สะพานนเรศวร
ซึ่งเป็นจุดที่มีคนเร่ร่อนเป็นชายหนุ่มหลับนอนอยู่หลายคน
ผู้ตายอาจจะเดินผ่านแล้วแวะพูดคุยกับชายเร่ร่อน
ถูกฆ่าก่อนจะชิงทรัพย์แล้วหลบหนีไป
เนื่องจากล่าสุดนะครับชายเร่ร่อนที่หลับนอนอยู่ใต้สะพานนเรสวน

ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อคลี่คลายคดีให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็น้องสาวของผู้ตายก็บอกว่าผู้ตายเพิ่งจะรับเงินเดือน
และเงินเดือนของอาจารย์อัดไม่ใช่น้อยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่พบกระเป๋าเงินของอาจารย์อัดที่หายไปด้วยนะครับ
ตำรวจก็เลยนี่แหละอาจจะมุ่งไปเรื่องของฆ่าชิงทรัพย์ด้วย
กระเป๋าเงินกระเป๋าเดินทางสีเขียวใบใหม่
แล้วก็เพื่อนชายที่อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้าย

ที่วันนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งเกี่ยวกับชายเร่ร่อนเนี่ยนะครับ